แรกเนี่ยเชื่อว่ามารอดูแม่ค้าค่ะ พออ้ำเป็นที่รู้จักมากขึ้นกว่าเดิม เนี้ย ค่ะก็ใช่ไหม ครับ ผม
งานเข้ามาก็ไม่ค่อยได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเรื่องรสชาติและที่ทำให้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ผมจะเป็นร้านสุดท้ายที่ยังคงรสชาติแบบนี้ไว้
คอนเซ็ปต์ของร้านตั้งแต่แรกเป็นยังไง
ก็คือเป็นร้านอาหารเช้าที่มีเมนูอาหารเช้านานาชาติ
เห็นว่าเอาความรู้ของการเป็นเทรนเนอร์มาใส่ในเมนูอาหารด้วย

โปรตีนจะเยอะในเรื่องของพวกที่ชอบออกกำลังกาย สนับสนุนโดย Mitsubishi Mirage ใหม่ให้คุณมากกว่าที่คิด

เที่ยงตรงวันเสาร์แบบนี้คุณผู้ชมก็จะมีนัดกับใครไปไม่ได้
จากรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ที่จะพาทุกคนนะคะไปสัมผัสกับเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติที่น่าสนใจอีกเช่นเคย
จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เราได้พบกับเมนูเส้นแบบนี้ก็มีด้วย
ที่มีทั้งสปาเกตตี้คลุกกะปิสปาเกตตี้หมูน้ำตกจากร้านฮอตบล็อก
ต่อด้วยเซ็ตก๋วยเตี๋ยวสุดบันเจิดจากร้านเรือนแพร่
และเมนูก๋วยเตี๋ยวเครปเค้กจากร้าน Iron Chef Table ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่จะเริ่มออนทัวร์กันแล้ว
แล้วก็เพิ่งจะถ่ายซีนสุดท้ายเสร็จเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ
เดี๋ยวสักครู่ก็คงจะออกมาจากกองถ่ายแล้วล่ะ
นั่นไงคะออกมาแล้วโอ้โหจะหล่ออะไรเบอร์นั้นคะคุณน็อต
แล้วก็ไม่ได้เป๊ะแค่การแต่งตัวนะคะ
ขนาดรถที่ใช้เป็นประจำก็ยังเป๊ะดีไซน์สปอร์ตดูดีทุกองศาจริงๆค่ะ
ว่าแต่ตอนนี้หมดเวลาของบทพระเอก
แล้วก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นพิธีกรเบอร์หนึ่งประจำรายการ

พ่อค้าแม่ค้าสุดแซ่บกับเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
ซึ่งโลเคชั่นของทางร้านก็อยู่กันคนละทิศคนละทาง
แต่คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าจะไปถึงโลเคชั่นไม่ทันเวลานะคะ
เพราะมีรถคู่ใจที่ทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างคล่องตัว
อีกทั้งขับสนุกลุยไปได้ด้วยกันทุกเส้นทาง
เพราะฉะนั้นคุณน็อตเดินทางถึงทันเวลาแน่นอนค่ะ
โดยร้านเส้นอนาชาติจากพ่อค้าหล่อแม่ค้าสวย
ที่กำลังจะได้ชิมและชมกันแบบเต็มอิ่มในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้
มีทั้งก๋วยจับยวนจากร้านยอยวนกับแม่ค้าสวยสาย
เตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อจากร้านลูกชิ้นอนามัยกับพ่อค้าตีหล่อ
ต่อด้วยสปาเกตตี้คาโบนาร่าไข่ออนเซนจากร้านแกรม

ปิดท้ายที่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอกไก่ไข่เยิ้มจากร้านเตี๋ยวจ้า
กับพ่อค้ากล้ามโตขอรับประกันว่าฟินกันตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มเลยละค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเที่ยงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับ
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไป
ของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยครับ
วันนี้ต้องขอหล่อหน่อยนะครับเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของวันนี้นั่นก็คือ
ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับพ่อค้าสวยแม่ค้าหล่อครับ
พ่อค้าหล่อแม่ค้าสวยครับผม
อะวันนี้รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องอิ่มอกอิ่มใจและอิ่มท้องแน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
เสร็จยัง โอเคขอบใจป่ะ แม้แม้แม้ตลกใหญ่เลยนะคะคุณน็อต
พอรู้ว่าวันนี้จะได้ไปเจอกับแม่ค้าสวยเข้าหน่อยก็เริงร่าท้าลมร้อนเป็นพิเศษ
ส่วนหนุ่มทางบ้านก็คงจะตั้งตารอดูอยู่เหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ
ถ้าอย่างนั้นตามคุณน็อตไปที่ร้านแรกกันเลยแล้วกันแต่ขอเตือนหนุ่มๆไว้ก่อนว่าระวังหัวใจตัวเองเอาไว้ให้ดี
เพราะร้านแรกของเราในวันนี้เนี่ยแม่ค้าเขาสวยแซ่บอย่าบอกใครเลยล่ะค่ะ
ร้านเส้นร้านแรกของเราในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาที่ร้านอาหารเวียดนามครับ
ชื่อร้านยอยวนครับร้านแห่งนี้นะครับเขาล่ำลือกันว่าเจ้าของร้านนี่สวยระดับดารากันเลยทีเดียวนะครับผม
ความสวยของเธอจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นและสืบสาวราวสวยพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับ คุณอ้ำครับ โอ้โห สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยสมคำร่ำลือนะคะสวยแบบนี้ทำไมไม่เป็นดาราล่ะครับ
ตอนนั้นก็จะไปเซ็นสัญญาอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็พอดีว่ารถเราประสบอุบัติเหตุพอดี
แต่ก็มีผ่านงานวงการบันเทิงบ้างนี่ครับมีค่ะ

ค่ะเป็นสถาบันความงาม

ก็ด้วยความที่คุณแม่เราอะค่ะ

ส่วนคุณพ่อเนี่ยค่ะมีเชื้อสายยวน
แล้วเราก็เลยชอบทานอาหารประมาณนี้ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าที่กรุงเทพทำไมมันหากินยากมากเลย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยลองคิดว่าเออเนี่ย

ช่วงแรกแรกนะคะร้านเปิดใหม่ก็จะเงียบเหงานิดนึงครับผม
จนมีโอกาสว่าเอออยู่ดีๆไปเจอตัวเองในพันทิป

ใช่ค่ะ แล้วก็มีเขาก็คงแอบแอบถ่ายเราอะไรเงี้ย อืม
วันนั้นก็ไม่ได้สวยอะไรมากก็แต่งตัวปกติอย่างนี้ค่ะ

ใช่พอหลังจากนั้นก็หน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ

แรกเนี่ยเชื่อว่ามารอดูแม่ค้าค่ะ พอห ใช่ไหม
หลังเนี่ยพออ้ำเป็นที่รู้จักมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยค่ะ
ก็งานเข้ามาก็ไม่ค่อยได้อยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องรสชาติและที่ทำให้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง
มาวันนี้แน่นอนว่านอกจากแม่ค้าเด็ดแล้ว

งั้นเนี่ยไม่ทำให้ลูกค้าติดใจแล้ววนเวียนมาอยู่ตลอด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

แล้วก็มีการปรับปรุง มีการคิดสูตรขึ้นมาเพื่อ
สำหรับคนไทย ที่ชอบอาหารรสจัด ก็เป็นก๋วยจับยวนต้มยำน้ำข้นค่ะ ครับ อืมคือ
ฮันแน่ป่านนี้หนุ่มๆหลายคนคงจะหัวใจละลายไปกับความสวยของคุณอ้ำแล้วใช่ไหมล่ะคะ
แต่เสน่ห์ของเธอไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยเท่านั้น เพราะเธอยังมีฝีไม้ลายมือในการทำอาหาร
ที่ไม่เป็นสองรองใครอีกด้วย เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะหนุ่มๆทั้งหลายเตรียมตัวละลายรอบสองได้เลย
เรามาดูส่วนผสมของก๋วยจับยวนกันก่อนดีกว่านะครับเริ่มต้นจากเครื่องก่อนแล้วกันเนอะ ได้ค่ะ
เครื่องตรงนี้มีอะไรบ้างนี่กระดูกหมู กระดูกหมูค่ะเป็นกระดูกหมูที่เอามาจากการต้มน้ำซุป
อันนี้ใช้กระดูกส่วนไหนครับ นี่คือ หมูยอความพิเศษของเราอยู่ไหน ใช้กระดูกเล้งอะค่ะ หมูยอค่ะ
บ้านอ้ำนะคะต้องบอกก่อนมาจากหนองคาย คุณพ่อเป็นคนหนองคายค่ะอ๋อเป็นคนหนองคาย
เราจะชอบรสชาติหมูยอของทางหนองคายมาก เอออร่อยนะ สุกแล้วเนี่ย สุกแล้วค่ะสุกแล้ว
มันต้องมันต้องนึ่งค่ะมันถึงจะได้แบบนี้ ใช่ค่ะ หอมพริกไทยดำ เพราะหมูก็รสชาติหวานหวานนิดนึง ค่ะ
อร่อยค่ะอันนี้หมูเด้งค่ะใส่เข้าไปเพิ่มให้มันอร่อยอร่อย
อันนี้สุกยัง โอเค ต้องถามให้ชัวร์ก่อน สุกแล้วค่ะ สุกแล้วสุกแล้ว เย็นหน่อย ค่ะ รสชาติดีครับ
หอม เห็ดหอมค่ะเอาไปต้มค่ะแล้วเอาน้ำต้มเห็ดใส่ลงไปในหม้อ
เมาส์มอยให้ฟังกันหน่อยแล้วกันค่ะสำหรับส่วนผสมในน้ำซุปของก๋วยจั๊บนั้น
เดิมทีไม่ได้ใส่น้ำต้มเห็ดหอมลงไปนะคะ แต่สูตรของร้านยอยวนนี้มาจากการที่
คุณแม่ของคุณอ้ำเนี่ยเขาเป็นชาวไทย

น้ำซุปของที่ร้านยอยัวนี้เนี่ย
จึงหอมกลมกล่อมไม่เหมือนใครนั่นเองค่ะ

ค่ะ ใช่ ค่ะ อ๋อคือเราปรุงสำเร็จไปเรียบร้อย แล้ว
ต่อชามก็คือจะได้รสชาติที่เหมือนกัน
แล้วก็มีพริกเผาค่ะเครื่องต้มยำค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูด เครื่องต้มยำ
อันนี้ต้นหอมแล้วก็ผักชีฝรั่ง โรยหน้าต้นหอมผักชีฝรั่ง

โอ้โหใส่หอมใหญ่อย่างนี้เหรอ?
ใช่ค่ะจะได้หวานความหวานของหอมใหญ่
น้ำซุปก๋วยจับยวนของที่นี่เขาจะเน้นไปที่ความใสและรสชาติที่กลมกล่อมของน้ำซุปค่ะ

ชื่นชมความสวยจนอิ่มใจกันไปแล้วนะคะ
ทีนี้เราไปชิมก๋วยจับยวนอร่อยให้อิ่มท้องกันบ้างดีกว่าค่ะ
เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะชิมก๋วยจับยวนฝีมือคุณแม่แล้ว

รสดั้งเดิมต้นตำรับนะครับผม ครับผมเบาๆนะคะ จิ้มน้ำน้อย อืม เหนียวนุ่ม จริงๆได้เหนียวนุ่ม น้ำซุปหอม หอมหวาน ค่ะ
นี่แทบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมเลยนะ ปกติเขาปรุงกันไหม ใช่ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าจะใส่พริกนิดนึงค่ะ เพราะว่าพริกที่ร้านเผ็ดมากค่ะ อ๋อ
เป็นพริกเผาเองเหรอ เป็นพริกเป็นพริกผัดนะคะพริกผัด
นี่แบบต้มยำเนอะ ไม่เผ็ดเหรอ ต้มยำก็ไม่เผ็ดมากนะคะ ไม่เผ็ด กลาง
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะน้ำมันพริกเผาใช่ กลางนะจะได้ทานได้ทุกคน แต่สีสันดูแบบ แซ่บแน่นอน
นี่นะฮะกลิ่น น้ำพริกเผานี่แรงมากเลยหอม น้ำพริกเผา ระวังร้อนนะคะ ร้อน อร่อยไม่แพ้กันคล้ายๆกันแต่อันนี้มี
ความเผ็ดและความหอมของพริกเผา แต่รสชาติ แล้วก็หอมพวกเครื่องต้มยำ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติม ใช่ค่ะ ทะเลต้มยำ ใช่ค่ะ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

เห็นได้ยินว่าคุณแม่เนี่ยไม่มั่นใจว่าตัวเองทำอาหารอร่อย

คือเขาเชื่อมั่นแต่ด้วยความที่ทำให้ลูกทาน

เขาเลยไม่ได้คิดว่าตัวเองจะแบบว่าทำให้คนหมู่มากมาทานได้ เออ
เราก็บอกว่าแม่เชื่ออ้ำสิ อืม
กินมาไม่รู้ต่อกี่ที่แล้ว
ทำออกมาก่อนดีไม่ดีแล้วอ้ำจะบอกเอง
เสียงตอบรับของญาติญาติพี่น้องเป็นไงเขาว่าไง

จนสุดท้ายลูกสาวตัดสินใจว่าเปิดร้านแล้วต้องเปิด
วันแรกที่เปิดร้านเป็นไงแม่
วันแรกเปิดร้านไปไหว้ศาลพระภูมิก่อน

แรกที่ทำให้ลูกค้ากินค่ะลูกค้าบอกว่าอะไร

จนวันนี้ก๋วยจับยวนก็ขายดิบขายดีแล้ว

ความภาคภูมิใจต่อลูกสาวคนนี้คุณแม่

มาเปิดร้านอาหารลูกสาวสวยอย่างเงี้ย ค่ะ

มันอยู่นานมากแล้ว
เอาก็มามาร้านนี้ จีบได้ หมายถึงว่ามาร้านนี้จีบทั้งลูกชายลูกสาวได้หมด มาหากิน

ขายของอะนอกจากขายก๋วยเตี๋ยวยวนแล้วยังขายของอีกอะ
วันนี้คุณผู้ชมอยากจะมาลองทานแล้วก๋วยจับยอยวนมายังไงครับ
ถ้ามาจากถนนแจ้งวัฒนะนะคะ เข้ามาทางสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ
ตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ ฝั่งเดียวกันตรงมานิดเดียวค่ะ
ร้านจะอยู่ตรงข้ามคอนโด เอ็ม Society นะคะ
ครับหาสารพระภูมิร้านอยู่ตรงข้ามสารพระภูมิของคอนโดพอดีเลย
ถ้ามาไม่เจอให้ไปจุดธูปเดี๋ยวเจ้าของ ร้านออก มาอ้ำจะโผล่มา อ้ำ จะ

วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลย ขอบคุณครับค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ที่อยากชิมฝีมือคุณอ้ำแบบถึงที่นะคะ
ก็อย่าลืมแวะไปที่ร้านยอยวนกันนะ
แต่ถ้านุ่มคนไหนไม่มีโอกาสแวะไปทาน
แต่อยากจะติดตามความสวยของคุณอ้ำ

ก็ติดตามได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยจ้